คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอริเนี่ยขับ
กระบะสองคันมาแล้วก็มีการลดกระจกลงเอาเอาปืนมายิงนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บก็จริงตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะ
ผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างการตามตัวเดี๋ยวไปดูภาพที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ลูกศรสีเหลืองๆนี่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจับตารอดูนะ ครับ
เนี่ยเป็นกระบะที่มาสองคัน สองคันแล้วก็มาจอดเทียบข้างกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือตรงแยกเลยนะคะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดแยกวัดต้นสนนะคะนี่ ใช่ ปืนออกมาแล้วฮะ
แล้วก็ชาวบ้านบอกยิงซะเหมือนหมดแม็กซ์เลยอะห้าหกนัดเลยล่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาขับประกบกันมาหลังจากนั้นคนที่นั่งข้างเอ่อ
คันอีซูซูเนี่ยนะคะก็เอาปืนออกมายิงแล้วมายิงใส่โตโยต้าสีดำ
แล้วก็ขับกระบะหนีไปครับส่วนรถกระบะดำเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็รีบขับรถไปแจ้งความเลยที่สภ.อ่างทองอันเนี้ยเป็นหลักฐานกล้องวงจรปิดตรงแยกนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประชาชนเขาก็มาดูนะ
ชาวบ้านเขามาดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
มาดูกระสุนที่มันตกอยู่อะค่ะ โดยคนที่ขับรถกระบะคันสีดำ
คือกระบะคันผู้เสียหายนายนรเบศพลเรือน
หรือว่าในบอลอายุยี่สิบห้าปีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าผมเนี่ยโดนคู่อริเก่าผมบอกแค่ชื่อย่อได้ไหม
ชื่อย่อเนี่ยคือในปอเขาเอาอาวุธปืนมายะไล่ยิงผมหลายนัดเลย
กระสุนมันเข้าด้านข้างรถผมเหนือซุ้มล้อด้านหลัง คนขับครับ
นี่ดูเลยพี่เห็นไหมเนี่ยรอยกระสุนสองรูที่พี่เห็นเนี่ย
นี่โชคดีมากเลยนะที่ผมไม่ได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่ผมรอดมาได้นะ เออในบอลเล่าให้กับนักข่าวฟังนะคะ
แล้วในบอลก็เล่าต่อไปด้วยบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผมไปรับเพื่อนแล้วระหว่างทางผมก็เจออริในปอนี่แหละ
เคยต่อยกันที่ตรงสี่แยกไฟแดงเรือนจำอ่างทองตั้งแต่หกกุมภาที่ผ่านมา
พอในปอเนี่ยเห็นกระบะของผมเนี่ย
ขับตามมาประกบเลยแล้วก็เป็นอย่างที่พี่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ตำรวจดูสิคะไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
สีสเปรย์พ่นเลยว่าตรงนั้นเนี่ยจุดกระสุนอยู่ตรงไหน
แล้วก็เจอหัวกระสุนปืนไม่ทราบชนิดหนึ่งหัวเจอปลอกกระสุน
หกปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว
ในปอที่ว่าแล้วไม่ได้รู้แค่ในปอคนเดียวด้วยนะ
มีนายซอโซ่อีกคนนึงค่ะตอนนี้ติดตามตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
ทั้งนายปอปลาทั้งนายซอโซ่รวมถึงรถกระบะคันที่ใช้ก่อเหตุ
ต้องเอามาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ